ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถ
ไทย เอ๊ะมันเป็
อะไรเนี่ย หน้า พี่ดำคล้ำด้วย

จะเตรียมรถไปเก็บเกี่ยวผลผลิตครับเนี่ย

ฝนจะตกจะตกอยู่แล้วเนี่ย

ซ่อมเองแล้วก็ไปบอกคนอื่นมาซ่อมอีกทีนึง
เราต้องวินิจฉัยเบื้องต้นก่อน

ทีนี้เนี่ยฝนก็จะตกแบบนี้โอ้โห

คือจริงคุณต้องรีบไถต้องรีบทำอะไรกับพื้นที่ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เตือนหลายคนเลยนะครับ
ตอนนี้ต้องรีบบริหารจัดการน้ำกันหน่อย

เขามีการประกาศปล่อยน้ำออกมานะครับ

นะครับแล้วก็มีบางพื้นที่เนี่ยมีน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นแล้ว

ทั้งวันเลยนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับ

ถือว่าเป็นช่วงที่เราเข้าสู่การ
เปลี่ยนผ่านนะครับระหว่างฤดูร้อน

แน่นอนครับปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อ

เรื่องของกระแสลมครับตอนนี้กระแสลมที่

เป็นกระแสลมที่มาจากสองทิศทางเลยนะครับ

ก็คือกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับนี่มาพร้อมกับลมหนาวอากาศเย็นช่วงนี้ตอนนี้กำลังอ่อนกำลังอยู่นะครับแต่ว่าช่วงสายๆในวันนี้เนี่ยนะครับช่วงประมาณเที่ยงๆจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับมาเจอกับ

เป็นกระแสลมที่มาจากฝั่งอันดามันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี่นะครับ

แน่นอนบริเวณความกดอากาศสูงที่อ่อนกำลังไปก็ไปช้อนให้
ครั้งหนึ่งพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบเต็มนะครับก็คือในบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
รวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างด้วยนี่คือเรด้าตรวจฝนนะครับ
แผนที่นี้ก็จะสังเกตว่ามีการเกิดฝนกระจายตัวหลายพื้นที่เลยทีเดียว
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยนะครับตอนกลาง
หลังจากนี้เนี่ยนะครับก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับว่า
ใครจะใช้ชีวิตใครจะเดินทางท่องเที่ยวนะครับในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครตอนนี้ครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีฝนตกจุดไหนกันบ้างแล้วก็แนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยนะครับกลุ่มฝนจะมีการเคลื่อนที่ปกคลุมเขตหลักสี่ดอนเมืองสายไหมบางเข
บางกะปิลาดพร้าวมีนบุรีคลองสามวาหนองจอกนนทบุรีแล้วก็
ปทุมธานีนะครับใครที่จะใช้ชีวิตบริเวณดังกล่าวเดินทางไปบริเวณดังกล่าวก็
ตรวจสอบสถานการณ์ฝนกันด้วยนะครับ
เพราะว่าฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้นะครับ
อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่

ไปดูในช่วงประมาณสายวันนี้
สังเกตว่าบริเวณตอนกลางฝนจะเริ่มหนาแน่นขึ้นนะครับ

โดยเฉพาะช่วงที่หลังสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับ

ว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นหลายพื้นที่
แล้วก็ตลอดทั้งอาทิตย์ตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับ

ใครที่วางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ
ปลูกพืชพันธุ์ต่างกลาง
ระวังเพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศแปรปวนฟ้าแรงอยู่นะครับ
ก็ต้องเตือนกันด้วยแล้วก็มีโอกาสตกทั้งอาทิตย์เลย
นะครับแต่ว่าโอกาสมากน้อยแค่ไหนปัจจัย

เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงแปดโมงเช้า

นะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันหน่อยแปดโมง